ติดตามเรื่องของลุงเอี่ยมกันบ้าง
ถ้าคุณผู้ชมจำได้ลุงเอี่ยมนั้นจะนั่งของเงินอยู่ที่บริเวณหน้าวัดไร่ขิงนะครับ
ล่าสุดนะครับอธิบดีกรมการศาสนาก็ออกมาบอกว่า
เรื่องของลุงเอี่ยมนั้นไม่เกี่ยวข้องกับกรมการศาสนาครับ
ขณะที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เตรียมพิจารณาเบี้ยคนพิการให้กับลุงเอี่ยมด้วยครับ
นายพุทธิพัฒน์เลิศชาวสิทธิ์นะครับอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
เปิดเผยถึงกรณีของนายเอี่ยม

ซึ่งเคยบริจาคเงินให้กับวัดไร่ขิง
เงินถึง สอง ล้านบาทเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ว่า
เมื่อวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมาครับ
สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.
พิจารณามติผ่านร่างพระราชบัญญัติ

โดยกฎหมายฉบับนี้มีการแยกวัฒิพก
คือคนเล่นดนตรีออกจากการเป็นขอทาน
ซึ่งคนที่เป็นขอทานนั้นจะมีโทษจำคุกหนึ่งเดือนหรือปรับ หนึ่งหมื่น บาท
สำหรับลุงเอี่ยมนั้นเป็นทั้งคนพิการแล้วก็เป็นทั้งผู้สูงอายุนะครับ
ซึ่งเบี้ยผู้สูงอายุที่ได้รับอยู่แล้วเดือนละหกร้อยบาท
ส่วนเบี้ยคนพิการของลุงเอี่ยมนั้นตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาจดทะเบียน
โดยลุงเอี่ยมไม่ประสงค์ต้องการความช่วยเหลือที่จะอยู่ในสถานคุ้มครอง
แต่ว่าต้องการจะอยู่ที่วัดซึ่งเป็นบ้านเช่าของวัด
และยังมีคนนำเงินไปบริจาคให้กับลุงเอี่ยมไว้ใช้จ่ายตามความต้องการด้วยครับ
ทั้งนี้การช่วยเหลือกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการของจังหวัดได้ลงไปดูแล
ยืนยันว่าลุงเอี่ยมนั้นสุขภาพดีสุขภาพจิตดีสุขภาพกายดีครับ
ลุงเอี่ยมก็บอกว่าขอทานไม่ดีตำรวจจับเพราะว่าฉะนั้นไม่อยากให้ทุกคนทำนะครับ
ด้านทางด้านของนายกฤษยพงศ์สิริอธิบดีกรมการศาสนาก็ยืนยันครับว่า
กรมการศาสนานั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของกรณีของลุงเอี่ยมไม่มีการห้าม
เรื่องขอทานในวัดแต่อย่างใดครับที่ผ่านมานั้นกรมการศาสนาได้ส่งเสริมคนเข้าวัด
แล้วก็มีมาตรการดูแลและส่งเสริมผู้ด้อยโอกาสทั้งคนพิการคนชราให้มีโอกาสในการเข้าวัด
ดังนั้นจึงขอสร้างความเข้าใจให้กับสาธารณชนด้วยครับ
ขณะเดียวกันพระครูปฐมธีรวัตรผู้ช่วยเจ้าอาวาสก็ออกมายืนยันว่า
วัดไม่ได้มีการไล่ลุงเอียบออกจากพื้นที่แต่อย่างใด
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ลุงเอี่ยมแจ้งความจำนงว่าจะไปอยู่
หลังจากที่มีการจัดระเบียบขอทานภายในพื้นที่ของวัดครับ